เกิดว่าใครเนี่ยยังไม่รู้ว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้
จะไปหาที่ชิลที่เที่ยวพักผ่อนที่ไหน
วันนี้เรามีสถานที่มาแนะนำด้วย
บอกเลยว่าไปที่นี่นะคะได้บรรยากาศดี
ได้กินอาหารอร่อยแล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพแค่เอื้อมนี่เองค่ะ

ที่เห็นมีกิจกรรมดีลีลาเด็ดแบบนี้
ไม่ใช่กิจกรรมตามสวนสาธารณะที่ไหนนะคะ
แต่เป็นกิจกรรมของคาเฟ่ลับริมคลอง
ที่เราจะพาคุณผู้ชมมาพักผ่อนกันในวันนี้
กับที่นี่ค่ะ คาเฟ่เดอคาแนล
ตลอดกินวันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศการพักผ่อนให้ชิว

คาเฟ่ริมคลองที่มีบรรยากาศธรรมชาติ
เห็นได้ตั้งแต่หน้าร้านไปจนถึงภายในร้าน
ที่ตกแต่งอย่างโล่งโปร่งสบาย
เหมาะกับการนัดพบป่าสังสรรค์ทั้งกลุ่มเพื่อนและครอบครัวค่ะ
โดยที่ร้านมีให้เลือกนั่งชิวกันหลายส่วน
ซึ่งภายในร้านก็จะมีสองส่วนที่เป็นห้องแอร์
และก็ยังสามารถนั่งชิลภายนอกร้านที่เป็นโซนธรรมชาติใกล้ของได้อีกด้วยล่ะค่ะ

อาหารของที่นี่ก็อร่อยเด็ดไม่แพ้ที่ไหนเลย
วันนี้เราจะพาไปกินเมนูเด็ดที่ใครมาก็ต้องสั่งกัน

สปาเกตตี้เส้นดำผัดพริกแห้งทะเล
ที่ปรุงรสถึงเส้นถึงใจแบบสุด
จ้อปูสูตรคุณย่าสูตรเด็ดที่อร่อยไม่แพ้ที่ไหนเลยล่ะค่ะ
ข้าวผัดปลาสลิดที่รสชาติกลมกล่อมพร้อมปลาสลิดกรอบๆแบบนี้ล่ะค่ะ
สลัดปูอัดที่มาพร้อมน้ำสลัดที่ละมุนลิ้นผักสดหวานกรอบ
อร่อยอย่างลงตัวที่สุดเลยล่ะค่ะ
กินข้าวแล้วก็ต้องมีของหวานล้างปากกันซะหน่อยค่ะ
อย่างนี้เลย signature chocolate cake
เค้กช็อกโกแลตเนื้อนุ่มๆหน้าเค้กแน่นๆถึงรสช็อกโกแลตที่สุดเลยล่ะค่ะ
และก็ยังมีเค้กชาไทยที่หอมหวานอร่อยถูกปากแบบสุดๆไปเลยค่ะ
จากนี้ก็ยังมีเครื่องดื่มที่สดชื่นอีกมากมายหลายเมนู
ไม่ว่าจะเป็นนมชมพูมิ้นสตอเบอรี่โซดา ลาเต้เย็น
ที่มาเติมความสดชื่นระหว่างการพักผ่อนแบบฟินๆแบบนี้ด้วยล่ะค่ะ
เมื่อกินอิ่มแล้วที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมเพลินๆให้เราได้มาใช้เวลากันอย่างเต็มที่
ทั้งการให้อาหารปลาที่บอกเลยว่าปลาที่นี่เยอะแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ
อีกหนึ่งกิจกรรมเด่นที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือการปั่นเรือถีบค่ะ
จะควงแขนมาเป็นคู่รักคู่เพื่อนซีหรือแม้แต่จะมาปั่นคนเดียว
ที่นี่เขาก็มีเรือถีบคอยไว้ให้บริการ ปั่นชิวๆลัดไปตามคลองชมธรรมชาติแบบนี้นี่ล่ะค่ะ
นอกจากกิจกรรมชิลแบบนี้แล้วในอนาคตอันใกล้
ทางร้านก็จะมีการพานั่งเรือชมธรรมชาติไปตามตลอดสองฝั่งคลอง
ที่รายล้อมไปด้วยวิถีชุมชนชาวมอญและวัดวาอารามที่อยู่ตามแนวสองฝั่งคลองแบบนี้
ได้สัมผัสทั้งวิถีชุมชนอย่างใกล้ชิด ได้ทั้งชิลธรรมชาติ และแวะเติมบุญตามวัดใกล้ๆแบบนี้
ถือเป็นกิจกรรมที่ครบความสุขอย่างง่ายๆเลยล่ะค่ะ
ครับก็อยากจะเชิญคุณผู้ชมนะครับตลอดข่าวเช้านี้นะครับให้เข้ามาชิมที่ร้านเรานะครับ
ร้านเปิดทุกวันนะครับ สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มครับ สุขสวัสดิ์ หกสิบหก ครับ
ตามป้ายตลาดน้ำคลองขุดเจ้าเมืองมาเลยครับ ร้านอยู่ในตลาดครับผม
ถ้าใครยังไม่จุใจอยากจะเดินช้อปปิ้งอีกแล้วแล้วก็ช่วงเย็นๆ บริเวณใกล้ๆร้านก็มีตลาดริมน้ำ
ไว้ให้ได้เดินช็อปเดินชิมนั่งชิลกันต่อได้เลยล่ะค่ะ
ไปที่เดียวเที่ยวได้ครบเลยนะคะสมุทรปราการค่ะ ไม่ไกลใกล้ๆกรุงเทพด้วย พระประแดงไม่ไกล
ใครที่ยังไม่รู้จะไปไหนเสาร์อาทิตย์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้คุณผู้ชมนะคะ